พาไปฟื้นฟูนะคะถ้ำหลวงที่จังหวัดเชียงรายนะคะ
ห้า จุดหลักนะคะที่เขาบิ๊กคลินนิ่งกัน
วันนี้กับวันพรุ่งนี้สองวันเต็มนะคะ
มีคนไปลงทะเบียนเพื่อเป็นอาสาสมัคร สี่พัน กว่าคน
เยอะมากเยอะมากก็เลยคาดว่าสองวันเสร็จแน่หนึ่งในนั้นก็คือจุดที่นักข่าวอยู่

เละเทะมากคือเละเทะต้องบอกคุณผู้ชมก่อนนะว่าคือเราไม่ได้ทำเละ
แต่ด้วยความที่มันเป็นดินนะคะ ใช่ก็เดินไปเดินมานี่
เดินไม่เท่าไหร่ฝนที่ตกสิคะพี่มิ้วคือพอฝนมันตกปุ๊บเนี่ย
ดินมันกลายเป็นโครนแล้วเป็นโครนจริงคุณผู้ชมจมลงไปข้อเท้าน่ะ
แล้วก็ต้องยอมรับว่าขยะมันก็มีคนไปอยู่กันเยอะอะเนาะ

อาสาสมัครเนี่ยที่ไปสมัครเด็กอนุบาลเขาก็ไปร่วมนะ

เมื่อวานเราก็นำเสนอไปก็ไปถามน้องทำอะไรได้บ้างลูก
เก็บขยะได้ก็ไปช่วยกันเก็บขยะเนี่ยค่ะ

พลอากาศตรีสุพิชัยสุนทรบุระรองเลขาธิการพระราชวัง
เดินทางมาเป็นประธานในพิธีเปิดโครงการจิตอาสาพระราชทาน

ฟื้นฟูและพัฒนาพื้นที่วรรณอุทยานถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนจังหวัดเชียงรายนะคะ
เพื่อปรับปรุงภูมิทัศน์ให้กลับมาสวยงามเหมือนเดิม
หลังช่วย สิบสาม ชีวิตทีมหมูป่าออกมาจากถ้ำได้สำเร็จ

โอ้โห คนที่ลงทะเบียนเอาไว้ล่วงหน้าเนี่ย สี่พัน กว่าคนนะคะ

ปรับปรุงภูมิทัศน์นำอุปกรณ์ทำความสะอาด

มีกระบุงมีไม้กวาดทางมะพร้าวก็มาร่วมกิจกรรมกัน

เพราะว่าในถ้ำมีน้ำแรง
แล้วก็ท่วมมาถึงหน้าถ้ำสูงกว่าสี่สิบเซนติเมตร

ก็พื้นที่ตรงจุดนี้เป็นที่ตั้งศูนย์อำนวยการร่วม
แล้วก็เป็นจุดที่สื่อมวลชนปักหลักรายงานข่าวในช่วงแรก

ก็อาจจะทำให้คนไปอยู่กันเยอะนะ
คุณรัชพรมันเสื่อมสภาพไปเยอะเหมือนกันใช่ไหม
ใช่ค่ะคือเราก็เดินย่ำกันไปย่ำกันมา
ไหนจะวางขาตั้งกล้องวางอุปกรณ์เก้าอี้โต๊ะต่างนานานะ

เป็นกลุ่มชาติภัณฑ์จากรัฐฉาน
เขาก็มาด้วยจิตอาสาเหมือนกัน
เขาบอกว่าถึงแม้ว่าจะไม่ใช่คนไทย
แต่อาศัยแผ่นดินไทยใต้ร่มพระบรมีของในหลวง

ได้เห็นน้ำใจของโอ้โหคนจากทั่วโลก

ช่วยทุกอย่างเท่าที่จะทำได้นะคะ

เนื่องจากว่าพวกเราเนี่ยอยากที่จะทำงาน

เพราะว่าเราก็อบรมในเรื่องของการที่จะไปทำงานเพื่อสังคมอยู่แล้ว
เราเป็นเยาวชนแล้วก็อยู่ในสังคม
เราก็ได้รับการช่วยเหลือแล้วก็พัฒนาฟื้นฟู
ให้เป็นคนที่มีศักยภาพแล้วก็มีคุณภาพอยู่ในสังคม
เพื่อที่จะช่วยเหลือคนอื่นได้ด้วยอย่างนี้ค่ะ
แล้วก็ได้อยู่ในพื้นที่ของแม่สายนะคะ
เราได้มาพึ่งพาที่นี่ได้มาเรียนที่นี่นะคะ
เราเห็นปัญหาอะไรเราก็อยากจะเข้ามาช่วยนะคะ
เราขึ้นชื่อว่าเป็นมนุษย์ร่วมโลกด้วยกัน

นี่เป็นอันนี้นะอันนี้เป็นอันนี้นะคือพวกเราสามารถที่จะจูนกันแล้วก็ช่วยกันได้ค่ะ
ตั้งใจมาช่วยค่ะถ้ามีงานอะไรก็สามารถบอกพวกหนูได้เลยนะคะ
ไม่ว่าจะงานเล็กงานเบาพวกหนูสามารถช่วยได้ค่ะ

ส่วนชาวบ้านสันหลวงตำบลเกาะช้าง

มาเป็นจิตอาสาทำความดีและพัฒนาถ้ำหลวงด้วยนะคะ
เก็บขยะกวาดอะไรนะแถวนี้ค่ะ
ดีใจค่ะที่เราเป็นส่วนหนึ่งของที่ได้มาช่วยเขาที่นี่ค่ะ
สู้ขอให้น้องสิบสามคนหายเร็วๆนะคะแล้วกลับบ้าน

มีประชาชนสมัครเป็นจิตอาสา
รับพระราชทานหมวกและผ้าพันคอร่วมโครงการ
เราทำความดีด้วยหัวใจกว่า สี่พัน คนนะคะ

ก็นำบัตรประจำตัวประชาชนสมัครได้
ที่อบตโป่งผาจังหวัดเชียงรายนะคะ
จนถึงวันพรุ่งนี้สิบห้ากรกฎาคม